จริงนางไม่สนใจแต่แบบว่าคือนางเป็นคนบ้าทำงาน
กับบ้าออกกำลังกายนั่นคือนิสัยธัญญา
แต่ปรากฏอย่ามาล้ำเส้นนางนี่ไง
แค่นั้นเองอย่ามาล้ำเส้นนาง
ปรากฏว่าวันนี้นางก็คงจะถึงที่สุดเด็กอยู่ไม่เป็น
หึงหวงพี่เป๊กสัญชัยไม่มีแล้วล่ะ
เรารับรู้ว่าสามีของเราเป็นคนยังไง เรารับได้ ครับ อื
เราไม่มีหึงหวงผู้หญิงของเขาเลย
เราคุยกันแล้วเด็กคนนี้ไม่รู้อิจฉาหรือเปล่า
ตัวนางเองตัวคุณไอธัญญาเองก็เตือนพี่เป๊กเสมอ
ว่าอย่าให้ทนไม่ไหวนะ เหตุการณ์เนี้ยมันผ่านมาสามปีแล้ว
สามปีกว่า ที่ไม่ไหวจริงคือมายุ่งกับลูกเรา ครับ
เราไม่โอเคตัวน้องเขากับลียาก็รู้จักกัน
เขาเคยทำงานกับบริษัทของพี่เป๊กนะฮะจนลูกรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ชอบแม่เขา
น้องริยาก็รู้ ก็รู้ว่าไม่ชอบแม่เขา
เขาก็เริ่มออกห่างออกมาคือลียาเนี่ยก็เริ่มรู้ว่าแบบผู้หญิงคนนี้ไม่ค่อยชอบ ลียาก็ค่อยเฟดออกมา
ส่วนส่งข้อความหาลูกเขาน่ะเขาก็ตอบตามมารยาท
แต่ล่าสุดเนี่ย เขาไม่เข้าใจว่าทำไมต้องส่งมา
เรารู้ว่าเขาอยู่ในฐานะอะไรมันล้ำเส้นไปไหม
นี่คุณธัญญาบอกนะเมื่อก่อนไม่เคยยุ่งมีจะส่งข้อความมานานส่งมาที
แต่ครั้งนี้ไม่ควรมายุ่งแบบนี้เมื่อมาถึงลูกเราเราก็ต้องจัดการ

เพราะเราไม่รู้ว่าจะเข้ามาใกล้ลูกเรามากกว่านี้ หรือส่งข้อความอะไรรุนแรง ครับผม
ทัวร์ลงนางอยู่ ทัวร์ลงอยู่ประมาณสี่ห้าวัน
ไม่ใช่คือไอ้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากอันนี้เนี่ยนะ
คิดว่าน้องเขากลัวเหรอคะเพราะน้องก็แซ่บไม่เบาเหมือนค่ะ
เหมือนกันนะครับอย่างนี้ประมาณคุณเป๊กอาจจะตาต่ำตั้งแต่เลือกแม่ที่ไม่ยอมให้กำเนิดลูกตัวเองเพราะกลัวอ้วน
แต่ออกสื่อว่ามดลูกมีปัญหา
ไงเพราะเขาลูก เขายอมไม่ได้ ใช่ คืออันเนี้ยที่เขายอมไม่ได้เนี่ยคือเขาไม่ใช่เขาไม่รู้นะเขารู้มา สามปีแล้ว เพียง เออเพียงแต่ว่าเขาอะ เฉยๆก็ไม่ได้ อะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็พอคนถามบอกว่าจริงๆผู้หญิงคนนี้ทำหน้าที่อะไรคุณย่าบอกเลยอ๋อดูแลสามี อ่า แล้วตอบ อย่างนี้ ใช่ อือฮึ นิ่ง อ่าฮะอ่าฮะ สามปี กว่าด้วย ไม่ได้ตื่นเต้น เอาจริงเหรอ บอกอย่างนี้ เลยใช่นางก็พูดวันนี้นางพูดชัดเจนว่าไม่ใช่มีคนเดียวนะมีอีกหลายคน โอ้โ ห เหมือน เหมือนเพื่อน อ่า
หรือคนใกล้ชิดก็รู้นะคะแบบรู้เรื่องเหตุการณ์เนี่ย แต่บังเอิญว่าพอเขาได้มีการไดเรกมาหาทางลูกสาวน้องลิยาเขาเนี่ยมันกลายเป็นประเด็นขึ้นมาว่า คุณต้องการเปิดให้เด็กรู้เหรอ ว่าคุณต้องว่าเออคุณต้องการมีตัวตนเหรอในมุมของลูกเขาเนี่ย เออเพราะว่า แค่ฉันเนี่ยฉันโอเค แต่ถ้า

มานะ นี่ไง ทำไมแอบดูฉันคุยกัน ไม่ไม่รู้ไม่ดู
ปรากฏว่าการจัดการยังไม่หนักเหมือนเมื่อก่อนนะฮะ

พี่ย่าบอกเลยว่าพี่เป๊กเนี่ยเป็นพ่อที่ดี

จะมีผู้หญิงหลายคนมาดูแลสามีเรา

แต่ถ้าผู้หญิงเข้ามากรอบโกยมากมาย

ทุกวันนี้เราก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิม

ไม่ได้พูดถึงแม้แต่นิดเดียว
ปรากฏว่าวันนี้อิงอิงมีการเคลื่อนไหว

นะฮะอิงอิงมีการเคลื่อนไหว
ชาวเน็ตก็ต่างพากันขุดประวัติของ
น้องอิง น้องอิงอิงนั่นแหละ

ปิดปิดปิดลบรูปลบรูปปิดคอมเมนต์ทันที

นะได้เคยเปิดให้ทุกคนเนี่ยถามคำถามแบบว่า

มีแฟนหรือยังครับ น่ารักมากๆ อือฮึ
เธอก็แนบรูปแผ่นหลังขาวใสกับคำตอบว่า

มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนยิ่งกว่าซีรีส์

คืออย่างนี้คือเขาต้องการเปิดตัวเหรอคุณแม่?

คือมันค่อยๆเริ่มทำแล้วมันได้ใจไปเรื่อย

เคสแบบนี้พี่หนุ่มจะบอกน้องเขาว่าไงบ้าง